คุณผู้ชมคะกลับมาเบรกนี้บันเทิงไทยรัฐของเราเปิดฟลอร์รอ เทพบุตร โอ้โห
เทพบุตรที่ว่าไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ
น้องอิดอิสรพงศ์เทพบุตรสุดหล่อหน้าหวานกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดจะเด็ดจันทรา
บอกเลยว่าปล่อยเมื่อเที่ยงตรงปุ๊บมาที่รายการเราที่แรกปั๊บ

จันทรา
จะเด็ดจันทราจะเด็ดจะเด็ดจันทรา
เอาเธอนั้นมาเป็นแฟนของฉันจงได้
จะเด็ดจันทราจะเด็ดจะเด็ดจันทรา

แม่นางแก้มเรือใจพี่ไม่เหลือเพื่อใครได้เลย
ปากคอคิ้วคางน้องนางเจ้าช่างบาดใจ
ตาคมผมยาวใจพี่จะอยู่ไงไหว

นวลชวนยนต์เหมือนมนต์สะกดต้องใจ

พร้อมทางใครโดนใจเหนือทอง
ผู้ชนะสิบทิศได้สิทธิ์แค่การรบ
การรักคงจบไม่คู่ควรนวลน้อง
แต่ชายชาติชาตรีนารีคือคู่ครอง
เสี่ยงก็ขอลอง ออกศึกชิงหัวใจ
จะเด็ดจันทราจะเด็ดจะเด็ดจันทรา
เอาเธอนั้นมาเป็นแฟนของฉันจงได้
จะเด็ดดอกฟ้าจะเด็ดจะเด็ดดอกฟ้า
เอาเธอนั้นมาร่วมเรียงคู่เคียงหัวใจ
จะจีบขวัญตาจะจีบจะจีบขวัญตา
เอาเธอนั้นมาฝากแม่เป็นลูกสะใภ้
จะเด็ดจันทราจะเด็ดจะเด็ดจันทรา
เอาเธอนั้นมา
เป็นคู่ชีวิตให้จงได้
จะเด็ดจะเด็ดจะเด็ด
จะ
จันทรา เด็ด

จะเด็ด จะเด็ด จะเด็ดจันทรา จะเด็ดจันทรา
เด็ดจันทราเสด็จเสด็จจันทรา
สวัสดี สวัสดีค่ะต้อนรับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
น้องอิดอิสรพงศ์ค่ะ
เด็ดจริงๆ
มาลุคใหม่ซิงเกิ้ลใหม่ล่าสุดแหมคึกคักคึกครื้นมากเลย
กับเพลงที่จบไปเมื่อสักครู่จะเด็ดจันทรา

แบบหมายปองดอกฟ้าอะไรอย่างนี้ประมาณนั้น

ก็คือจริง ๆ เพลงเนี้ยครับเอ่อจะไม่ได้เอ่อกล่าวถึง เรื่องราวในตำนานจเด็ดจันทราอะไร อย่างใดเลยครับผม ค่ะ ค่ะ
ใช้แค่คำว่าจะเด็ดที่แบบว่าอยากเด็ดอย่างนี้ครับ
อ่าใช่แล้วก็เปรียบเทียบผู้หญิงเป็นเป็นจันทราเป็นดวงจันทร์ที่แบบเขาอยู่สูง แต่ว่าเราอะอยากจะเอื้อมเขาลงมาให้ได้
แล้วเอื้อมสูงขนาดไหนคะ

นี่แล้วบอกหลายคนบอกว่าลุคนี้แหมได้ใจจริงเลยเพราะว่าน้องอิดเหมือนไม่ค่อยได้เห็นลุคแบบว่าเต้นพริ้วขนาด
แต่เมื่อกี้พริ้วมากนะเธอ เป็นซิงเกิลแรกในการที่แบบออกสเต็ปลวดลายขนาดนี้เลย อ่าไม่
ไม่ขนาดนั้นครับก็เคยเต้นมาก่อนหน้านี้ครับแต่ว่าก็เหมือนเปลี่ยนไปเรื่อยครับหลายรูปแบบครับ
ท่อนเอาเธอนั้นมาเป็นแฟนของฉันให้ได้

ใช่แต่ถ้าไม่ยากนะคุณผู้ชมเต้นได้อยู่แล้วแหละ

ชอบชอบพี่แจ๊คชอบ

ก็มีบ้างครับแต่ว่าตอนนี้ก็โสดครับผม
สนิทเลยใช่ไหมจ๊ะ ครับผม ถ้าไหนๆเขาพูดโสดแล้ว ขออนุญาตถามเรื่องสเปคได้ไหมคะ
อ่าแบบไหนคะหนึ่งสองสาม

คนมัดรวมเลยก็ได้ครับ เอาถาม
สเปคน้องอิดจริง ๆ เดี๋ยวเผื่อแฟนๆดู ใช่ เอ่อจ
จริงชอบคนน่ารักครับก็น่ารักคุยง่ายเข้าใจอะไรอย่างนี้ครับ

คนนอนเข้าใจแต่ พี่แจ๊คเสียทรงจริงๆชอบชอบมาก
ไหนพูดเรื่องความรักแล้วความรักมาพร้อมกับการมู เห็นว่าเมื่อเช้าเนี้ยน้องอิดอะไปมูมาไปไหว้พระพิฆเนศมาเหรอ
ใช่ครับก็คือไป วันนี้เป็นวันที่ปล่อยเพลงของเราไงครับแล้วเราก็เราก็นับถือพระพิฆเนศอยู่แล้วครับ ไปขอเรื่องอะไรจ๊ะ
ใช่ ใช่ครับเป็นสถานใช่ ไปไหว้มาตอนเช้าเลยใช่ไหม
ใช่ครับที่สถาบันพัฒนศิลป์ครับก็จะเป็นองค์พระพิฆเนศที่ทุกคนเคารพบูชาครับ
วันนี้ก็เลยเข้าไปที่ทำงานแล้วก็เอ่อได้มีโอกาสไปนำพวงมาลัยไปไหว้แล้วก็ขอให้เพลงนี้ดัง ๆ ปัง ๆ ครับผม อ่า
จริงก็เป็นคนที่ทำบุญเรื่อยอยู่แล้วครับ
แต่ก็อาจจะไม่ใช่ไม่ใช่สายมูที่แบบจริงจังมาก
ทำบุญว่างั้นเถอะสะสมบุญ

เอาสักกี่ร้อยล้านดี จะเด็ด โอ้

เอาเป็นว่าแม่ป้าที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะ

ชีวิตจริงน้องอิดเนี่ยรับราชการ
แล้วมันจะ balance ยังไงกับชีวิตนักร้องของเรา
ก็จริงๆเวลาราชการกับเวลาที่เรารับงานมันไม่ตรงอยู่แล้วครับ ค่ะ
ช่วงเช้า ถึงบ่ายก็ทำงานแล้วก็ งานนอกเวลา

มันก็เลยบริหารได้ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่
งานชุกขนาดไหนตอนนี้คิวจ้างงานตั้งแต่เดือน

ตอนนี้ครับก็แน่นมากครับ ว่างแน่นมากครับ

ใช่ครับก็ก็เอ่อ
เรียนเชิญเจ้าภาพทุกท่านนะครับ

สัญญาว่าไปแสดงที่ไหนก็จะทำให้เต็มที่ให้ผู้คนผู้ผู้ชมทุกท่านประทับใจอย่างแน่นอน

นิดนึงเราแอบยืนมองเขามานานแล้วนอกจากบทบาท part นักร้อง

มีตอนนี้ก็แสดงซิตคอมครับ

จริงอยากจะมีละครที่แบบยาวเหมือนกัน

เดี๋ยวเดี๋ยวจะเคลียร์เวลาให้ได้แล้วก็อยากจะมีละครยาวๆ
บทบาทแบบไหนที่ชอบเป็นพิเศษคะน้องอิด เอ่อ ตบจูบตบจูบเปล่า หันไปตบแล้วมาจูบทางนี้ ทำไมต้องตบทางนี้อะ ก็

หันไปจบแล้วก็มาจูบทางนี้
การแสดงเราก็ยังยังน้อยประสบการณ์อยู่ครับ
ใช่ ค่ะ น่ารัก ถ่อมตัวเนาะ แล้วก็เก่งแล้วก็ถ่อมตัวโอ้โห

เป็นว่านะคะน้องอินฝากผลงานหน่อยค่ะ
ก็ฝากซิงเกิลล่าสุดของอิดด้วยนะครับ

ก็รับฟังได้ตั้งแต่ตอนนี้แล้วนะครับ

ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อิดแล้วก็พี่ๆทีมงานด้วยนะครับ ใช่ค่ะ

เด็ดจันทราวันนี้ล้านวิวแน่นอน

แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราลาไปพร้อมกับท่าเต้น
จัดเด็ดจันทราขอต้องพิกัดหน่อยเนาะ
เป็นคู่ชีวิตให้จงได้